สำหรับบารายหรือที่มีชื่อเรียกว่าบารายพิมายนะครับ

ปัจจุบันน้ำแห้งเหือดกันไปจนหมดสิ้นแล้วนะครับคุณผู้ชม
ทำให้ก็มีประชาชนนี้เข้าไปจับจองไปใช้พื้นที่
และบางรายถึงขั้นมีเอกสารสิทธิ์ในการครอบครองพื้นที่

เมื่อกรมศิลปากรต้องการที่จะฟื้นฟูบริเวณบารายพิมาย
จะจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นณขณะนี้อย่างไร
ติดตามจากรายงานโดยคุณสุดปรีดามหายศครับ
เจ้าหน้าที่กรมศิลปากรพร้อมด้วยคณะทำงาน
ลงพื้นที่เพื่อชี้แจงขอบเขตของบารายพิมาย
พื้นที่ในโครงการฟื้นฟูโบราณสถานแหล่งน้ำโบราณขนาดใหญ่
ที่อยู่ทางทิศใต้ของเมืองพิมาย
โครงการฟื้นฟูบารายพิมายเป็นการอนุรักษ์
และฟื้นคืนสภาพความเป็นโบราณสถาน
อันจะส่งผลดีต่อการพิจารณาการขึ้นทะเบียนมรดกโลก
รวมไปถึงเป็นแหล่งน้ำเพื่อกักเก็บ

เพื่อบรรเทาปัญหาภัยแรงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
บาลายพิมายหรืออ่างเก็บน้ำโบราณแห่งนี้
ถือว่าเป็นอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่ที่สุด

อายุผมว่าน่าจะถึงพันปีที่นี่
ถ้าเราสามารถฟื้นขึ้นมาได้เนี่ย
เราจะได้อ่างเก็บน้ำโบราณ

แล้วก็น้ำที่เข้ามาสามารถจะเอามาใช้ประโยชน
ให้กับชุมชนปัจจุบันถึงสามล้านกว่าลูกบาศก์เมตร
เมื่อโครงการขุดลอกบารายพิมายเริ่มขึ้น

เมื่อพบว่ามีกลุ่มประชาชนเข้าไปถือครองกรรมสิทธิ์ที่ดิน
ในเขตพื้นที่โบราณสถานดังกล่าว
จำนวนทั้งหมด หกสิบสี่ ราย
จำแนกเป็นโฉนดที่ดิน ยี่สิบแปด ราย
นสสามกสามสิบสี่ราย
และนสลสองราย
ขณะเดียวกันก็มีการเข้าไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่
ภายในบารายหลายลักษณะอันประกอบด้วย
สร้างเป็นโกดังเก็บผลิตผลทางการเกษตร

และใช้พื้นที่เพื่อประกอบอาชีพต่างๆ
รวมพื้นที่โบราณสถานที่ถูกบุกรุกทั้งหมด
จำนวน หนึ่งพันหกสิบ ไร่
หรือเกือบทั้งหมดของพื้นที่บารายพิมายนั่นเอง
ตั้งแต่มีโครงการตัวนี้เข้ามา
ก็เลยรู้ว่าที่ดินในพื้นที่บารายเนี่ย
มีเอกสารสิทธิ์เกือบทุกแปลง
อาจจะเป็นนสสามกหรืออาจจะเป็นโฉนด

ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ที่ค่อนข้างจะมีฐานะ
หรือมีโอกาสมากกว่าคนอื่น
ที่อยู่อาศัยเนี่ยไม่ค่อยไม่ไม่ปรากฏแทบจะไม่ปรากฏ
ส่วนใหญ่จะเป็นโรงงานในลักษณะเชิงอุตสาหกรรม
อย่างเช่นไซโลหรือว่าโรงเก็บพืชผลทางการเกษตร

ได้ลงพื้นที่ไปพบกับนายสนธยา
ชาวบ้านรายหนึ่งซึ่งมีที่ดินทำกิน
อยู่ในเขตพื้นที่บารายพิมาย
นายสนทยาได้แสดงเอกสารสิทธิ์นสสาม
ที่ออกให้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย
ซึ่งเป็นเวลาหลังจากที่กรมศิลปากร
ได้ประกาศขึ้นเป็นโบราณสถานในปี สอง
นั่นหมายความว่าพื้นที่ทำกินผืนนี้
เป็นการบุกรุกเขตโบราณสถานอย่างแน่นอน

หากมีการขอคืนพื้นที่จริงก็ไม่ได้มีการขัดขืนแต่อย่างใด
แต่อยากให้มีการช่วยเหลือในการจัดสรรพื้นที่ทำกินขึ้นใหม่
ใช้มาตั้งเกือบสามสิบปีแล้วเนาะที่ผมทำมา
อย่างน้อยก็ ตากับยายก็ไม่มีที่นาทำนะ
ผมอยากให้ทางกรมศิลป์นะหาที่รองรับ
ให้สำหรับผู้ที่ว่าได้รับ

เพราะว่าถ้าไม่มีที่ตรงที่ว่าอย่างผมจะตั้งโรงคั่วพริกหรือว่าทำนา
ผมก็เดือดร้อนไม่รู้จะไปตั้งที่ไหน
สำหรับแนวทางการดำเนินงานหลังจากนี้
ทางกรมศิลปากรจะได้มีการเชิญผู้ที่เกี่ยวข้อง
ทั้งภาครัฐและประชาชน
ที่เข้าถือครองและใช้ประโยชน์ในพื้นที่บาราย
เพื่อเจรจาและหารือเบื้องต้น
โดยส่วนสำคัญที่สุดคือการตรวจหาที่มา

ให้แก่ผู้ครอบครองพื้นที่โบราณสถานทั้ง หกสิบสี่ ราย

พบว่ามีการออกโดยมิชอบ
ก็จะเข้าสู่กระบวนการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ต่อไป